คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราเยอะนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศบอกว่าเขตดูสิตแดดร้อนจัด
แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่กาญจนบุรีร้อนมาก
ตามรายงานสภาพอากาศบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
อีสานแล้วก็ตอนกลางของประเทศเนี่ย
จะเจอกับพายุฤดูร้อนแล้วนะคะ
เห็นบอกว่าจะลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์หน้าเลยตรวจสอบเพิ่มเติมได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่
ฝนฟ้าขนองโปรยปลายเข้ามาในพื้นที่นะครับแน่นอนก็สามารถที่จะดับอุณหภูมิความร้อนได้ดีเลยทีเดียวแต่ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
จากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองนะครับเพราะว่าปัจจัยหลักที่จะเข้ามามีบทบาทแล้วก็ทำให้เกิดความแปรปวน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพภาพนี้ก็คืออากาศเย็นจากทางตอนบนจากจีนนะครับ
มีการค่อยแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่ามีสองระลอกด้วยกัน
ระลอกแรกเนี่ยนะครับก็คือ สิบสี่ถึงสิบแปด ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนอยู่ณขณะนี้
อีกหนึ่งระลอกนะครับหลังจากวันที่สิบแปดก็จะตามมาติด
ระลอกที่สองน่าสนใจครับตั้งแต่วันที่สิบแปดเป็นต้นไปต่อเนื่องไปเลยนะครับ
วันที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นระลอกที่คาดการณ์ว่าจะสามารถที่จะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่
มีฝนตกแล้วก็กินพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว
ประกอบกับลักษณะกระแสลมที่มาจากบริเวณทางตอนล่างนะครับ
ก็คือกระแสลมจากอ่าวไทยก็เอาความชื้นเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนรอบเนี่ยนะครับก็คือหลังวันที่สิบแปดไป
ช่วงนั้นในพื้นที่กรุงเทพก็จะมีการสะสมกันของความชื้นอีกรอบหนึ่ง
หมอกในพื้นที่กรุงเทพก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ
ส่วนคลื่นแน่นอนครับหลังจากที่มีลมแรงเนี่ยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
คลื่นจะแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะตอนกลางจนถึงตอนล่างจะสังเกตว่าสีเนี่ยนะครับเข้มขึ้น
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ฝนกันนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าช่วงแรก สิบสี่ถึงสิบแปด นี้ฝนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าในช่วง สิบแปด ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเนี่ยนะครับน่าจับตามองเพราะว่าฝนจะมีการกระจายตัวมากยิ่งขึ้น
แน่นอนสามารถที่จะทำให้อุณหภูมิความร้อนในหลายพื้นที่ลดลงได้เยอะเลยทีเดียว
นี่คือช่วงแรกนะครับจะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นก็อยู่บริเวณทางตอนกลางซะส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็มีรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางอีสาน
ส่วนอีกหนึ่งระลอกจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ครับ
ค่อยทยอยลงมาจากบริเวณทางตอนบนจากจีนนะครับ
ก็จะค่อยมีบทบาทในบริเวณพื้นที่อีสาน
กินวงกว้างเลยนะครับแล้วก็ในบริเวณตอนกลางก็เยอะเลยทีเดียว
นี่คือช่วงประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ
ดังนั้นใครจะใช้ชีวิตกลางแจ้งช่วงระยะเวลานางกล่าวก็ระวังกันหน่อย
ส่วนอุณหภูมินะครับก็จะสังเกตว่าหลังจากนี้นะครับ
ระลอกแรกนี้อุณหภูมิอาจจะแตกต่างกันไม่มากนักนะครับ
ถ้าหากเราดูอุณหภูมิเปรียบเทียบวันนี้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์
จะสังเกตว่าอีสานส่วนใหญ่ลดลงนะครับ
แต่ถ้าไปดูอีกนะครับก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
ก็จะค่อยลดลงตามลงมาด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะสามารถดับร้อนได้
แต่แน่นอนครับสามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายได้ด้วยเช่นเดียวกัน
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ